มาดูเรื่องของนวัตกรรมรถจักรยานยนต์ของยามาฮ่ากันต่อเลย นะครับ ค่ะ
ที่เป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสไตล์สปอร์ต
พร้อมกับการตกแต่งบูธที่เน้นให้เป็นศูนย์รวมแห่งความเล้าใจของใบเกอร์
ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ได้อย่างล้นหลามทีเดียว
ไปดูกันว่าบูธเขาสวยงามขนาดไหน และนวัตกรรมของรถจักรยานยนต์เขาเป็นอย่างไรบ้างครับ
เทน ที่เผยโฉมครั้งแรกในอาเซียน
ที่ยามาฮ่าเพิ่งเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่น

ตอบรับกระแสนิยมบิ๊กไบท์ของเหล่าใบเกอร์
ยามาฮ่ายังจัดวางรถในรูปแบบซีรีส์

เพื่อตอบโจทย์ความต้องการในทุกไลฟ์สไตล์
ตอนนี้ตลาดของ บิ๊กไบค์ นะคะค่อนข้างมีการเติบโตสูงนะ

นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรายามาฮ่าเองเนี่ยก็มีการวางแผน
ที่มันเข้าถึงในแต่ละกลุ่มมีความละเอียด
แล้วก็มีความแตกต่างในแต่ละกลุ่มให้ชัดเจนยิ่งขึ้น

ไปสัมผัสนวัตกรรมรถบิ๊กไบท์
และรุ่นอื่นได้ที่บูธยามาฮ่า
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายน สองพัน